เป็นคนขับรถบรรทุกพ่วงเขาไม่พอใจ
ตาอย่างนี้เหรอ เออกู้ภัยปฏิบัติงานอยู่คุณผู้ชมห้ามกันวุ่นเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครับกู้ภัยก็กำลังช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุ
มอเตอร์ไซค์เฉียวชนกับรถกระบะนะครับ
ที่ริมถนนฝั่งตรงข้ามวัดกลางที่สามโคกปฐุมธานีนะครับ
แล้วก็มีผู้ชายเนี่ยสวมเสื้อสีดำเนี่ยนะครับ
ขับรถบรรทุกพ่วงมาจอดรถอยู่ใกล้
แล้วก็เดินมาต่อว่าพยายามจะหาเรื่องกู้ภัยว่างั้นเถอะ
ไฟฉุกเฉินที่เขาเรียกว่าไฟวับวาบเนี่ยผมอ่านบ่อย
เพราะมันเป็นชื่อทางการไอ้แบบนี้นะเขาเรียกไฟวาบวาบนะครับ
นี่แหละมันแยงตาเขาเขาบอกกู้ภัยก็พยายามอธิบาย
พี่พี่เข้าใจผมหน่อยเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินมาประสบเหตุ
เขาต้องเปิดเสียงไซเลนนะแล้วก็ต้องเปิดไฟวาบนะ
เพื่อขอทางแล้วเตือนให้ผู้ใช้รถใช้ถนนไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำไง

ทีมข่าวไปคุยกับนายประวัติเกรดเกษมอายุยี่สิบห้าปี
กู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึงจุดอำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
ที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าคนขับรถบรรทุกพ่วง
ด่ากู้ภัยเหมือนจะหาเรื่องแล้วก็หยิบมือถือมาถ่ายคลิป
หยิบมือถือมาถ่ายคลิปนะครับโชเฟอร์คนนั้นเนี่ย
ไม่ได้มีอาการมืนเมานะแต่เดินไม่หยุด
เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปไม่รู้เหมือนกันว่า
ว่าเป็นอะไรนะครับนี่แหละครับพอเห็นตำรวจมา
ก็รีบเดินกลับรถไปครับคุณผู้ชมครับ